มาดูเหตุการณ์ใหญ่ที่เกิดขึ้นที่สปลาวกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้สื่อหลายสำนักโดยเฉพาะในไทยและก็ต่างประเทศ
ก็เกาะติดสถานการณ์เขื่อนแตก
เพราะว่าล่าสุดทางสปลาวประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติแล้ว
ในส่วนของเมืองสนามไซ
ซึ่งถือว่าครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งในรอบสามปี

แน่นอนว่าครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดอีกครั้งหนึ่งนะคะ

รายงานผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ย

แล้วก็น้ำเนี่ยมวลน้ำที่มันทะลักลงมาเนี่ย
สักประมาณ ห้าพัน ล้านลูกบาทเมตร

เอาล่ะสรุปสถานการณ์ล่าสุดให้คุณผู้ชมได้

สามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว
ไม่มีน้ำออกจากเขื่อนที่แตกเพิ่มมา
แต่ยังคงมีมวลน้ำที่สูง
เพราะว่าหลายพื้นที่ในประมาณหกหมู่บ้านเนี่ยนะคะ
รายงานข่าวจากทางสปลาวเนี่ย
น้ำบางจุดเนี่ยสูงโอ้โหประมาณสิบสองเมตรนะคะ
คือมิดหลังคาบ้านเลยอะ
บางบ้านเนี่ยเป็นคือบ้านสองชั้นเนี่ยนะคะ
คือนี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือภาพแบบนี้เลย
ประชาชนเนี่ยคือต้องไปอาศัย
หลังคาบ้านเป็นที่พักพิงค่ะ
ตอนนี้ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ย
ล่าสุดทางการลาวรายงานออกมาเป็นตัวเลขเนี่ย

โอ้โหแล้วเมื่อสักครู่นี้เห็นเป็นหลังคาของพระอุโบสถวัดนะคะ

พื้นที่การเกษตรเองก็ได้รับผลกระทบ
เอาล่ะคุณผู้ชมตัวเลขที่เป็นตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ย

แต่ว่าล่าสุดสื่อหลายสื่อรายงานตรงกันคือสักประมาณยี่สิบคน
ส่วนตัวเลขผู้สูญหายตอนนี้เหยียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนที่มีคำถามว่าเอ๊ะเขื่อนแตกเนี่ย

เพราะว่าลาวกับไทยเนี่ยมีพื้นที่ติดต่อกันเนี่ยนะคะ
ก็คือตอนนี้ทางการไทยบอกว่า
พื้นที่ที่เกิดเหตุอยู่ทางตอนใต้ของลาว
ไหลลงสู่แม่น้ำโขงไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทย
เพราะฉะนั้นประชาชนคนไทยที่มีพื้นที่อนาเขตติดกับลาว

และที่สำคัญเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีคนไทยได้รับผลกระทบนะคะ
ส่วนความช่วยเหลือว่าจะช่วยเหลือยังไงเดี๋ยวเรามีรายงานนะคะ

สำนักก็มีการรายงานข่าวแล้วก็เกาะติดกันอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งเป็นเขื่อนดินในเขื่อนใหญ่ของเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยแตก
จนทำให้มวลน้ำมหาศาลไหลทะลักเข้าท่วมหกหมู่บ้านในเมืองสนามไซ
เขวตอัตตปือบอกว่าองค์การสหประชาชาติ
รายงานยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบ คน
และมีผู้สูญหายมาก
คาดว่าน่าจะมีผู้เสียชีวิตในจำนวนผู้สูญหายนี้ด้วย
ซึ่งมีผลกระทบจากเหตุไม่คาดฝันครั้งนี้นะคะร่วม
ร่วมกว่าหนึ่งหมื่นคนถามว่าทำไมถึงเป็นเหตุไม่คาดฝัน
เพราะว่าสื่อของลาวแล้วก็ประชาชนบางส่วนบอกว่า
คือทางการลาวเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำคืนของ ยี่สิบสาม กรกฎาคม

หลังจากนั้นสักประมาณชั่วโมงเศษค่ะ

ก็เลยทำให้เกิดภัยพิบัติครั้งนี้
กระทบต่อชาวบ้านนับหมื่นคน
สำนักข่าวลาวนิวส์เอเจนซี่
มีรายงานว่าถึงแม้ว่าจะยังไม่มีการ
เปิดเผยตัวเลขผู้เสียชีวิตและผู้สูญหาย

แต่ก็มีประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
และเป็นคนที่ต้องไร้ที่อยู่อาศัยตัวเลขกลม
อยู่ที่ประมาณ หกพันหกร้อย คนค่ะ

รายงานบอกว่าขณะนี้หลายประเทศได้ติดต่อ
ขอส่งความช่วยเหลือให้กับทางการแล้วบ้าง
ทางการลาวแล้วบ้างบางส่วน
อย่างประเทศไทยเองที่ระบุว่ามีการส่งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
สมทบกับเจ้าหน้าที่ลาว

ส่งความช่วยเหลือแล้วก็เสบียงอาหาร

เสบียงอาหารหลักก็จะเป็นเรื่องของอาหารแห้งเนี่ยนะคะ
ลิปปินส์ก็ส่งความช่วยเหลือไปแล้วนะ

ประธานธิบดีมุนแจอินก็ได้มีการออกคำสั่ง

เกาหลีใต้เป็นหนึ่งในสี่ประเทศ

เขื่อนเซเปียในครั้งนี้ด้วยเนี่ยนะคะ เขื่อนเซเปียเนี่ยคุณผู้ชมเป็นเขื่อนที่
ผลิตกระแสไฟฟ้า ลาวเนี่ยมีเขื่อนใหญ่ๆเนี่ยเยอะนะ
ลาวเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นแบตเตอรี่ของเอเชียถามว่าทำไมก็เพราะว่าเขื่อนส่วนใหญ่ที่ก่อสร้างในลาว
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเขื่อนที่แตกครั้งนี้ด้วยเป็นเขื่อนที่สร้างขึ้นมาเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า
แล้วก็เขื่อนเซเปียเป็นเขื่อนใหญ่ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็ปีหน้าค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กำลังจะแล้วเสร็จกำลังจะมีการส่งกำลังการผลิตเรื่องของไฟฟ้าส่งกลับมาที่ไทย
ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเขาใช้ในบ้านเขา แต่ก็มาเกิดเหตุแบบนี้ซะก่อนเนี่ยนะคะ ค่ะ
สาเหตุเนี่ยหลักๆก็คือมวลน้ำมหาศาลที่เกิดจากพายุเซินติน ที่ทำให้ฝนตกลงมาแล้วก็น้ำเนี่ยทะลักเข้ามาเนี่ยนะคะ ค่ะ
เป็นบริษัทไทยที่ไปร่วมโปรเจกต์สร้างเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำบอกแบบนี้บอกว่าคือผู้บริหารบอกว่าโครงการสร้างเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำแห่งนี้
กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างแล้วก็คาดว่าจะแล้วเสร็จเนี่ยคือปีหน้าแล้วก็มีการดำเนินการไปแล้วร้อยละเก้าสิบ
ล่าสุดทางบริษัทนะคะได้ส่งเงินช่วยเหลือให้รัฐบาลลาว หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็สักประมาณ ห้าล้านสองแสนห้าหมื่น บาท
รับมือเหตุการณ์เขื่อนแตก แล้วก็มีการส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงไปที่ลาว พร้อมกับส่งอุปกรณ์อย่างเฮลิคอปเตอร์ ยารักษาโรค
อย่างไรก็ตามนะคะจนถึงขณะนี้ทางการลาวเองเนี่ยยังไม่สามารถสรุปให้ข้อมูลอย่างเป็นทางการได้ถึงสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เขื่อนครั้งนี้แตก
ตลอดจนความคืบหน้าว่าเมื่อไหร่ที่จะทำให้ระดับน้ำลดลงมาได้
แต่ว่าล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนายกรัฐมนตรีก็คือทองลุนศรีสุลิศ นายกรัฐมนตรีของสปปลาวมีการเลื่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี แล้วก็ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมผู้ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ที่อำเภอสนามไซทันทีนะคะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่อาวุโสสปปลาวก็มีการสั่งเร่งการช่วยเหลือผู้ประสบภัย นอกจากนี้ก็มีการส่งเรือไปช่วยเหลือรับชาวบ้านออกมาจากพื้นที่แล้ว มีการนำข้าวสารอาหารแห้งไปช่วยด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของการช่วยเหลือก็ใครที่อยากจะช่วยเหลือก็มีเรื่องของเลขที่บัญชีด้วย
ใช่ค่ะ มีหลายช่องทางนะคะ เอาช่องทางหลักก่อนละกันนะคะ เป็นชื่อบัญชีของสถานเอกอัครราชทูตสปปลาวนะคะ หมายเลขบัญชีที่ขึ้นตามหน้าจอนะคะ
ใครที่อยากจะโทรศัพท์สอบถามติดต่อเพิ่มเติม ถ้าอยากบริจาคเป็นอย่างอื่นโทรไปได้เลยนะคะ ที่สถานเอกอัครราชทูตสปปลาวนะคะ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ หก หนึ่ง เก้า ห้า ถึง หก ต่อ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง นี่เป็นเบอร์ ของสถานเอกอัครราชทูตส ปปลาวนะคะ ค่ะ อืม
ส่วนช่องทางอื่นๆจะแนะนำเป็นช่องทางที่ส่วนมากเป็นจังหวัดซึ่งอยู่ในภาคอีสาน ก็คือจังหวัดมุกดาหารก่อนแล้วกันนะคะที่จังหวัดมุกดาหารมีการเปิดให้ศาลากลางชั้นหนึ่งทางด้านทิศใต้เนี่ยเป็นจุดที่ประชาชนสามารถเอาเสื้อผ้า ค่ะ
เครื่องนุ่งห่มข้าวสารอาหารแห้งสิ่งของที่จำเป็นนะคะ ตอนนี้ที่จำเป็นมากที่สุดคือเรื่องของอาหาร เรื่องของน้ำดื่ม เอา เอาไปให้โดยด่วนเลยนะคะ ที่ศาลากลางจังหวัดมุกดาหารนะคะ ที่อุบลราชธานีไปได้ที่มูลนิธิสิทธิพระจี้กง องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีอืม น่าเห็นใจ นะคะ ค่ะ
ส่วนที่ขอนแก่นน่าสนใจเช่นเดียวกันเพราะว่าที่ขอนแก่นมีสถานกงสุลสปปลาว ประจำที่ขอนแก่น จุดนั้นก็บริจาคได้เหมือนกัน ค่ะ อา
เอาล่ะคุณผู้ชมก็ร่วมการส่งแรงใจแล้วก็ส่งความช่วยเหลือไปได้นะคะ
ส่วนคำถามว่าเอ๊ะ ลาวเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ของเอเชีย เป็นแหล่งที่ผลิตกระแสไฟฟ้ารายใหญ่ แล้วก็ส่งไปยังประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะไทยเนี่ย
คือเอามาจากลาวเยอะเนี่ยนะคะจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงด้านพลังงานของไทยหรือเปล่า
เพราะว่าเขื่อนนี้กำลังจะเสร็จในปีหน้ากุมภาพันธ์กำลังเตรียมที่จะส่งกระแสไฟฟ้ากลับมาที่ไทย
ร้อยละเก้าสิบของกำลังการผลิตทั้งหมด ล่าสุดกฟผบอกว่าไม่กระทบต่อพลังงาน ของไทยนะที่จะผลิตในประเทศลาวเนี่ย
ส่วนมากก็จะใช้ในในพื้นที่ภาคอีสานอันนี้ยืนยันว่ายังยังไม่ได้ส่งผลกระทบเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือยังไม่ได้ส่งมา